เช็คความพร้อมของทัพช้างศึก
ในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากที่เกมแรกนั้นทำได้ตามเป้าหมายนะครับ
อย่างน้อยมีหนึ่งคะแนนติดไม้ติดมือกลับมาดังนั้น
หมายต่อไปในการเจอกับญี่ปุ่นนะครับ

เกมสุดท้ายก็ไปวัดกับเกาหลีเหนือนะครับ
ในการเก็บสามคะแนนเพื่อห้าแต้ม
แล้วก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย

เกียรติศักดิเสนาเมืองกุญสือใหญ่ทีมชาติไทยนะครับ
ดังนั้นความพร้อมก่อนจะเจอกับญี่ปุ่นวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร
ติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ที่จะถูกใช้เป็นสังเวียนของการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับ
สำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ
ขณะนี้ก็กำลังเก็บตัวสำหรับแมตช์สำคัญในการเจอกับญี่ปุ่น
ซึ่งทีมงานสตาฟโค้ชอย่างซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ก็เตรียมสเกาต์ฟอร์มคู่แข่งด้วยการศึกษาเทปครับ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม
ได้นำนักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงลงสระว่ายน้ำ
เพื่อผ่อนคลายสภาพร่างกายหลังเกมเสมอกับซาอุดิอาระเบีย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง
เกียรติศักดิ์เปิดเผยถึงสภาพทีมว่า
มีเพียงเจนรบสัมภาวดีคนเดียวที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นเรื่อย
และน่าจะลงสนามในเกมเจอกับญี่ปุ่นได้อย่างไม่มีปัญหา
ส่วนเกมกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ สิบหก มกราคมนี้
ได้มีโอกาสศึกษาดูเทปจากโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์ที่ไปสเกาข้อมูล
และได้รับข้อมูลว่าญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
โดยเฉพาะการโยนลูกเตะมุมและเซตพีซ
ขณะเดียวกันก็มีจุดอ่อนคือแดนกลางที่ยังไม่แม่นยำ
เชื่อว่าทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะเก็บหนึ่งคะแนนเป็นอย่างน้อย
นะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเขามีผู้เล่นสูงใหญ่ เห็นได้ว่าเมื่อวานเขาได้ประตูเร็วจากการเล่น corner kick
ก็ไม่มีคน mark นะครับ อันนี้คือจุดแข็งของทีมญี่ปุ่นนะครับ เราก็ต้องหาวิธีการป้องกันนะต้องไม่ฟาวล์ดัน
ข้างแล้วก็จริงแล้วเนี่ยโค้ชโชคก็ยังบอกว่า
จริงๆแล้วมีโอกาสที่จะ เติมเกมได้ดีเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้ดีกว่าซาอุมากมายนะ ส่วนประเด็น
เรื่องสตั๊ดของนักเตะที่ ชยาวัฒน์ ศรีนาวงศ์ เกิดสตั๊ดขาดขณะแข่งขัน

หากเป็นไปได้ก็อยากให้ผู้เล่นใช้สตั๊ดคู่ใหม่
ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วและมีการเตรียมความพร้อม ก็มีความเชื่อส่วนตัวว่า

นะครับแล้วมันจะขลัง
จริงแล้วเนี่ยก็พยายามใช้คู่ใหม่ดีกว่านะครับ

เดี๋ยวมันจะเสียโอกาสนะครับ

กุญสือใหญ่ของทีมสั่งห้ามนักเตะพูดคุยกับทีมคู่แข่ง
พร้อมปิดให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศในทุกกรณี
หากพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศกาตาร์นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงในระดับโลก
และมีสินค้าให้เลือกสรรกันอย่างมากมายตามสไตล์อาหรับนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่มีทั้งความเก่าแก่
ด้านวัฒนธรรม และสามารถหาซื้อสินค้าพื้นเมือง
สินค้าที่ระลึกได้อยู่ในเขตเมืองต้องที่นี่เลย
ซุกวาจิฟ
คำว่าซุกในภาษาอาหรับมีความหมายว่าต

ตลาดกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ซุกวาจิฟ
ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอัลซุกที่อยู่ใจกลางกรุงโดฮา
จำหน่ายสินค้าหลากหลายที่ขึ้นชื่อคือสินค้าพื้นเมืองจำพวกเครื่องประดับ
ผ้าทอ ผ้าพื้นเมือง พรมเช็ดเท้า เครื่องจักสาน เครื่องเทศ
และยังเป็นตลาดสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในกรุงโดฮาอีกด้วย
โดยสัตว์เลี้ยงที่เป็นที่นิยมคือนกนานาชนิด โดยเฉพาะนกเหยี่ยวที่มีให้เห็นหลายสายพันธุ์
ซุกวาจิฟมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว แต่เพิ่งได้รับการปรับปรุงโดยรัฐบาลเมื่อปี สองพันหก
รองรับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม โดยยังคงรูปแบบอาคารสมัยเก่า
ที่เป็นปูนผสมไม้ไผ่ ภายในมีทั้งโรงแรมที่พัก ภัตตาคาร โรงภาพยนตร์ พิพิธภัณฑ์ และมัสยิด
จำหน่ายสินค้า สอง ช่วงเวลาคือรอบเช้าตั้งแต่ เก้า โมงจนถึงเที่ยง และรอบค่ำ สี่ โมงเย็นถึง สี่ ทุ่ม
ในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวมากกว่า หนึ่งพัน คนเดินทางมาที่นี่เพื่อจับจ่ายสินค้าที่ระลึกและเยี่ยมชมวัฒนธรรมท้องถิ่น
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมข่าวสารของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีจากไทยรัฐทีวีนะครับ
ซึ่งทีมข่าวก็จะเกาะติดการแข่งขันของทีมชาติไทยจนจบทัวร์นาเมนต์ครับ